พี่กี้คะโอ้เดี๋ยวนี้ โอ้ยไม่อะค่ะก็อาจจะเป็นเขาเรียกว่าช่วง
ก่อนหน้านี้หายไปแล้วก็มันก็ได้กลับมาก็คืออาจจะมีงานหลากหลายที่แบบว่าเอ้ย
ทุกคนไม่เคยเห็นแล้วก็ได้กลับมาใหม่ในการเล่นละครนะคะก็อาจจะได้เห็นหลากหลายแบบ
มีบทอะไรบ้างที่มันท้าทายจากเดิมที่เราเคย โอ้ท้าทายเยอะเยอะเลย
ท้าทายเยอะเลยค่ะก็ทั้งทุกช่องอะค่ะที่ได้เล่นก็คือ
มันเป็นบทที่แบบ ยากหนักใจไหมไม่หนักใจแต่ว่า ในฐานะการเป็นนักแสดงก็ถือว่า
เราเต็มอิ่มอะเต็มอิ่มเนี่ยนะทีนี้ได้จัดแสดงแบบนะเราต้องทำให้ได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
เดี๋ยวนี้เด็กใหม่ก็เยอะด้วยนะพี่กี้การแข่งขันก็เริ่มเยอะมากขึ้นเรามีวิธีปรับตัวยังไงบ้าง
ปรับตัวยังไงบ้างอะคะก็ถึงบอกว่าต้องมีความพัฒนาการพัฒนาที่ดี
แล้วก็รู้สึกว่าไม่หยุดนิ่งแล้วก็หนูคิดว่าคือบทตอนนี้มันเป็นบทที่เราโตแล้วล่ะค่ะ
กี้ก็คงไม่สามารถเป็นแบ๊วใสอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะได้นะแต่ว่าคนไม่เชื่อหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็อาจจะต้องเป็นโตขึ้นแล้วก็บทเข้มข้นเข้มข้นเป็นอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่าฉันโตแล้ว
ช่องเขาก็คงแต่ละช่องเขาก็คงเห็นเราเป็นเหมือนกับว่าอิสระด้วย
ก็รู้สึกว่ามันถึงช่วงของเราที่เราแบบโตแล้ว
โตแล้วแล้วก็เซ็นก็ได้ไม่เซ็นก็ได้ไม่มาอยู่แล้ว

น้องใหม่เซ็นกันไปดีกว่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
มีเด็กอีกใช่ไหมคะช่วงนั้นนะคะเขาจะแบบเขาจะอยู่ในในนั้นด้วยกัน
เหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรช่วงอายุใกล้กัน
แต่ว่าหนูเนี่ยมันเหมือนแบบอยู่มานานแล้วก็รู้สึกว่าโตแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
มันก็ไม่ต้องแล้วล่ะ มันก็มาถึงวัยนี้แล้วก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วค่ะ
อยู่ด้วยตัวเองแล้วก็แข่งกับตัวเองดีกว่า
ถือว่างานก็ลุมเนาะมาวินเลยแต่เรื่องหัวใจหรืออะไรอย่างนี้มันมันจะ
ไม่เป็นไรหรอกอยู่อย่างนี้แหละดีแล้วมีความสุข
ไม่ปิดหรอกค่ะแล้วก็ไม่ได้ไม่ให้ให้จักรวาลหรือให้พลังงานหรืออะไรบางอย่าง
พระเจ้าจัดสรรให้เราดีกว่าเพราะว่าตัวเราหาเองมันคงยากอะค่ะ

มีหรอกค่ะ ไม่มีใครแล้วก็ไม่มีใครคือคือเราก็เพิ่งเพิ่งเพิ่ง
หย่าออกมามันก็มันก็ช่วงเวลาไม่เท่าไหร่เองเราจะไปเปิดรับใคร
หรือเราจะไปรักใครไม่ได้หรอกมันค่อนข้างจะยากกับจิตใจเราอะ
ไม่เปิดรับใครแล้วก็ไม่มีเวลาด้วยที่จะไปศึกษาใครอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่แววว่าแบบมีไปทานข้งทานข้าวคุณแม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่มีนะคะ
มีแต่ว่ารู้จักเนี่ยคือคนที่เขาเรียกคนดี
ไม่ว่าจะเป็นพี่คนนั้นคนนี้นะไม่ใช่แบบชายหญิงแบบไม่ใช่แบบคู่รักแบบนั้นนะ
คือพี่ดีเยอะมากในวงการและคนที่แบบเราทำธุรกิจหรือคนที่เราเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ
คือทุกคนเข้ามาณที่นี้คือหวังดีแล้วก็เหมือนกับว่าเอ็นดูน้อง
เหมือนกี้เป็นน้องคนหนึ่งเนี่ยคือคือมีเยอะมากตอนนี้
ใช่แล้วก็ถึงบอกไงความรักคือรักกันเนี่ยมันเป็นเหมือนกับพี่น้อง
หรือว่าคนที่แบบเราเห็นแล้วแบบเราเฮ้ยเราแบบเอ็นดูกันรักกันอย่างนี้
มันไม่ใช่แบบต้องเป็นนุ่มสาวหรือคู่รักอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยบอกว่าช่วงนี้เจอคนเยอะที่ดีจริงนะคะแล้วก็เมตตาเราให้การตอบรับ
แล้วก็หลายอย่างในการที่แบบเลือกเราเป็นพรีเซนเตอร์อะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ขอบคุณพี่เขาที่เอ็นดูเรา
ไม่มี ทำไมไม่ไม่เชื่อ
มีคุณแม่ด้วย ไม่มีไงคือถ้าเกิดมีน่ะวัยนี้คือไม่ปิดหรอก
เปิดสิแต่ว่ามันไม่มีแล้วเราไม่เปิดรับใครแล้วก็ไม่มีเวลาด้วยที่จะไปศึกษาหรือไปพบเจอกับใครอะ

ก็ คือกี้เชื่ออย่างหนึ่งนะว่าถ้ามันถึงเวลาเนี่ย
สิ่งต่างเขาจะจัดสรรให้เราเองให้เราเจอคนที่ใช่
ในเมื่อมันไม่ถึงเวลาก็ไม่ไปฟอสมันไม่ต้องไปบังคับให้มันต้องเจอนะต้องเจออะไรอย่างนี้
เดี๋ยวก็จะจัดสรรมาแล้วเราก็จะเจอกับคนที่มันเหมาะสมกับเราแหละ
ตอนนี้ก็คือต้องใช้ใช้แบบนั้นใช้เวลาของมันเองนะคะไม่ต้องไปจัดสรรเองนะ
จัดสรรโดยที่ให้ต่างเขาจัดสรรเอาเองค่ะ
มีเหงาบ้างไหมคะพี่กี้แบบเวลาเราทุกข์ใจเราจะปรึกษาใครอะไรอย่างนี้
เลยมีความสุขมากมีความสุขนะที่นี้ไม่ได้บอกว่าโอ้โหฉัน
หย่าแล้วฉันมีความสุขนะหมายถึงว่ามันมีความสุขตรงที่หนึ่งนะ
เราเราได้ทำสิ่งที่เรารักสองเราก็ได้ได้อยู่รอบข้างกับคนที่รักเรา
เขารักเราและเรารู้สึกว่ามีครอบครัวที่ดีมีน้องมีพี่แฮปปี้แล้ว
ชีวิตก็คือพอแล้วไม่ต้องเอาอะไรมากกว่านี้
เมื่อก่อนก็คิดว่าฉันแต่งงานไปแล้วฉันก็คงจะเป็นอีกโลกหนึ่งไปแล้วล่ะ
แต่ว่าถามว่ามันก็ความคิดเปลี่ยนนะคะแล้วก็ความคิดของเราก็คือ
ปัจจุบันนี้ก็ยังรู้สึกว่าชีวิตคนเรามันไม่แน่ไม่นอนจริงนะคะ
เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้เป็นข้อคิดด้วยว่าเราต้องอยู่กับปัจจุบัน
แล้วก็รู้สึกว่าทุกอย่างก็เราต้องเราต้องเตรียมความพร้อมในชีวิตเราด้วยว่า อะไรก็เกิดขึ้นได้
ยอมรับว่ามาก ขอบคุณค่ะ
ก็แบบเปิด มาเลย ถ้ามีก็จะ

นี้เลยนะ ถ่ายรูปกัน
ไม่ใช่ ไม่เป็นไรค่ะ ดาวกระจาย ดูเหมือนดาวกระจาย